ตอนนี้โดนคำสั่งปิดแล้วปิดยังไม่พอครับ
ปิดและยังต้องเอาผิดคนเกี่ยวข้องด้วยครับ
เป็นผลสืบเนื่องมาจากหลายภารกิจเหลือเกิน

แต่จำนวนที่เขาขอไว้ประมาณสักห้าสิบคน
แต่คนที่ไปอยู่มากถึงหกเท่าสองร้อยห้าสิบกว่าคน
ดังนี้ที่ผิดข้อแรกยังไม่พอพอสองร้อยห้าสิบคน
จากที่ขอไว้ห้าสิบคนแออัดยัดเยียดแออัดยัดเยียด
และยังมีการใช้กำลังทำร้ายร่างกายกันอีก
ไม่ถูกสุขลักษณะดังนั้นผิดหมดเลยครับ
ท้ายที่สุดแล้วสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี
มีคำสั่งปิดศูนย์บำบัดแห่งนี้แล้วหากจะเปิดใหม่ล่ะ
หากจะเปิดใหม่ต้องมาเริ่มหนึ่งใหม่เลย
มาขออนุญาตมาขอเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ให้เป็นไปตามข้อสัญญาให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับ
และเรื่องนี้ภารกิจสำคัญที่แหมเป็นตัวชูโรงเหลือเกินฮะ
ตัวชูโรงก็คือหมอปลามือปราบสัมภเวษี

ผมผมผมมันผม อย่างเงี้ยคือเหมือนเจอผีเหรอคะ
ไม่ไหวแล้วคือเห็นแล้วมันทนไม่ไหว

ดังนั้นหมอปลาเลยออกโรงเองมาช่วยเหลือดูแลนะครับ

สุดท้ายแล้วก็มีกระบวนการในการตรวจสอบและสั่งปิดไปนะฮะ
หมอปลาบอกว่าตอนนี้คนที่อยู่เนี่ยเขาไปอยู่ที่ค่ายเขาชนไก่
ค่ายรอดอเขาชนไก่แล้วทหารดูแลดี
สภาพใจสภาพกายของคนที่นี่ก็ดีครับ
และมีผู้ปกครองเนี่ยทยอยมารับบุตรหลานแล้ว
ประมาณสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรายจากสองร้อยห้าสิบกว่าราย
ดังนั้นก็ยังเหลือยังเหลือก็ไม่เป็นไร
หากถึงวันสุดท้ายแล้วบางคนยังไม่มีที่กลับ
ยังไม่มีญาติมิตรมารับกลับไปไม่เป็นไร
ให้ไปอยู่บ้านหมอปลาอะไรนะที่ไหน
เพชรชบุรี ที่บางครั้งบางคราวจะเอาคนที่มีพลังพิเศษ

ตอนนี้เนี่ยเอาคนที่บำบัดรักษาที่ยังไม่มีญาติมารับ
อยู่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรีได้
แต่อย่าเพิ่งละสายตาเพราะว่าหมอปลาฝากถึง

รอบนี้ฝากถึงพบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าไอ้กระบวนการนี้นายหน้าพาคนเข้ามาเนี่ย
ไม่ใช่ชาวบ้านร้านตลาดเขาเดินเข้ามาเองนะ
มีตำรวจในเครื่องแบบตำรวจที่รับราชการอยู่

ขอให้พบตรดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้

ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ

คนที่เอาคนป่วยมาส่งเนี่ย
ก็คือเจ้าหน้าที่ชุดเดิม
บางคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แค่ไปทะเลาะกับข้างบ้าน

เจ้าหน้าที่จับเขามาบำบัด

ก็เอาโทรศัพท์ไปบอกผู้ปกครองว่าถ้าเอาเข้าโรงพักต้องมีการปั๊มลายนิ้วมือ
ก็จะเสียประวัติ แต่ถ้ามาที่นี่
หลักหมื่นจนถึงหลักแสนและมีการต่อรอง
ไม่ใช่แค่สองจังหวัดนี้นะครับ
ไม่มีความชอบมาพากล ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน มีคนในเครื่องแบบทำสองหน้าที่ก็คือเป็นนายหน้าแล้วก็มีการรีดไถต่อเนื่องดังนั้นขอ ให้ผ บตรตรวจสอบต่อเนื่องไปกับศูนย์บำบัดที่ว่าอืมค่ะ เออ